คุณผู้ชมฮะที่สนามไดกอล์ฟแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานีนะครับ
เขากำลังมีการก่อสร้างแล้วก็มีการขึงตะข่ายไงคุณ

เวลานักกอล์ฟเข้าไปไร้กอล์ฟแล้วลูกกอล์ฟจะได้ไม่ออกจากสนาม

กำลังส่งคนงานขึ้นไปขึงตะข่าย

เพราะว่าท่อนเหล็กที่ยึดอยู่มันหัก
ดังนั้นทำให้คนงานทั้งสองรายตกลงมาที่พื้น

จนเสียชีวิตอยู่ด้านล่างนะครับ
ก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในสนามไดกอล์ฟแห่งหนึ่ง
คลองหลวงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ

ก็รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมแพทย์เวรโรง

แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันอยู่นะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นส่วนของสนามไดรฟ์
อยู่ติดกับหลุมสิบหกของสนามกอล์ฟ
ก็พบศพของคนงานชายสองคนอายุยี่สิบปี

มีบาดแผลชะกันแขนขาหักนอนเสียชีวิต

ที่กำลังยกโครงเหล็กก่อนสร้างสนามไดรฟ์
ความสูงของโครงเหล็กนี่คุณยี่สิบเมตรนะครับ

คือรถเครนได้ยกโครงเหล็กตะข่ายกั้นลูกกอล์ฟขึ้นไป
ให้ผู้ตายทั้งคู่ไปเชื่อมเหล็กให้มันต่อกัน

แต่ปรากฏว่าจังหวะที่เชื่อมเสร็จเนี่ยนะครับ
สลิงมันเกิดหลุดออกจากกระเช้า
แล้วก็เหวี่ยงผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ร่วงลงมาตกกระแทกพื้นจนเสียชีวิตนะครับ
ส่วนคนขับรถเครนอาศัยจังหวะชุลมุนหลบหนีไป
ท่ามกลางความตกใจของนักกอล์ฟแล้วก็แคดดี้
ตอนนั้นยังมีนักกอล์ฟกับแคดดี้อยู่นะครับ
เขากำลังเล่นกอล์ฟกันอยู่ที่บริเวณหลุมสิบหกตรงนี้
ก็เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นำศพของผู้เสียชีวิตทั้งสอง
ซึ่งเป็นชาวเมียนมาส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลนะครับ
พร้อมกับสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ